ผู้ชมฮะวงการ สีกากีเนี่ยงานเข้ารัวๆเลยนะตอนนี้ อ้าว โอ้โห

หยุดสักวันได้ไหมถามจริงเหรอ
คือข่าวตำรวจไม่ดีเนี่ยหยุดสักวันได้ไหม ไม่ได้ หยุดไม่ได้
ไม่ได้ ช่วงนี้กำลังขาขึ้นพี่เบิร์ต
มันโอ้มัน ขาขึ้นคือขาขึ้นมาก่ายหน้าผาก

มีอะไรนะสวยลอตเตอรี่ สวยกล้วยทอด ครับ
เมื่อวานไง ใช่ เจ็บ ปวด อ่าที่นนทบุรีอะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเป็นตำรวจจริงนะ
แต่ย้อนกลับไปดูหน่อยวินาทีที่ร้านขายกล้วยทอดเนี่ย

อ่า
พูดอยู่ว่าพี่ก็บอกว่ามาจากภาคสาม เออ ได้จะได้รู้เรื่อง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ หน้าร้านกล้วยทอดริมถนนในอำเภอครับ
ก็บอกว่าในรถมันมีอยู่สี่คนนะมีตำรวจสี่นาย
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าเห็นชัดเนี่ย

ส่วนที่นั่งข้างคนขับนี้ถ่ายถ้าไม่เห็นครับ
และทั้งหมดเนี่ยอ้างว่าเป็นตำรวจหลายหน่วยเลยใช่ไหม
สันติบาลภูทรภาคหนึ่งภาคสามใช่ไหม เออเนี่ยอยู่ในรถ

แล้วก็ยื่นสติ๊กเกอร์รูปราชศรี

ดอมแล้วอันจิ๋วเดียวนะคุณผู้ชมเห็นในภาพดูเหมือนใหญ่ใช่ไหม
ตอนที่เขาเอาไปให้ตำรวจดูที่โรงพักจริง

แล้วก็ระบุไว้ว่าเดือนมิถุนายนมีลายเซ็นกำกับด้วยนะ
ว่าให้จ่ายสวยสติ๊กเกอร์เดือนละสามพันห้า
ทีมข่าวก็เลยคุยกับแม่ค้ากล้วยทอดครับพี่อติการก็บอกว่า
ไม่ยอมจ่ายดิก็ลูกจ้างของเธอเป็นชาวเมียนมาทั้งหมด
แต่มีใบอนุญาตทำงานถูกต้อง
ก็ทำงานกับพี่เขามาเป็นแปดปีสิบปีแล้ว
เออเนี่ยเธอจะยอมได้อย่างไร
แล้วเธอเพิ่งมาเจอเรียกเก็บสวยสติ๊กเกอร์
เธอก็เลยไปแจ้งความกับสพบางแม่นางครับ
เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของตนเองและแรงงาน

ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับชายคนขับกระบะเนี่ยนะ เนี่ย
ดูสิคือเอาเปรียบเทียบให้เลยนะมือถือสองเครื่อง
เครื่องขวาเนี่ยคือเครื่องที่คนที่มาเรียกเก็บสวย

แต่รูปเครื่องฝั่งซ้ายน่ะเขาบอกว่าเป็นตำรวจที่หน้าคล้าย

พี่อติการยืนยันใช่ ใช่เลย ใช่
และขณะที่ทีมข่าวนั่งพักกินข้าวในร้านนะนะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมมีพ่อค้าขายหมึกย่างอันนี้ก็พีค
พ่อค้าขายหมึกย่างเนี่ยเป็นชาวเวียดนามนะนี่
กำลังหนีบเลยหนีบหนีบปลาหมึกอยู่เลย
อันนี้อะไรบัตรคิวเหรอเป็ดกับไก่เนี่ย
สติ๊กเกอร์ เป็นส ติกเกอร์ แต่กว่าที่เขาจะขายได้แต่ละ บาทเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสวยสติ๊กเกอร์หมึกย่างก็มาเหรอ เฮ้ย ใช่
คือพ่อค้าขายหมึกย่างคนนี้เขาบอกว่า

แล้วมีเพื่อนร่วมชาติก็คือเพื่อนชาวเวียดนาม

แล้วบอก นายนายซื้อสติ๊กเกอร์รูปสัตว์ชนิดต่าง
พวกนี้ไปสิ พกติดตัวไว้นะ ตายแล้ว

นี่ฮะจ่ายไปใบละห้าร้อยบาท
รวมหนึ่งพันแต่เมื่อรวมกับสวยอื่น

เพื่อให้ค้าขายหมึกย่างได้เนี่ยเดือนละสี่พันครับ

จ่ายสวยสติ๊กเกอร์รูปเสือโครง
นี่มันเป็นอะไรเนี่ยสวยสัตว์ป่าแล้วเนี่ย

นี่แปะไว้หลังโทรศัพท์มือถือเลยครับ

มันไม่ใช่แบบว่าให้ขายถั่วได้ดีเฮงใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้คือติดไว้เพื่อจะขายถั่วได้ครับ
แต่พอถามพ่อค้าว่าต้องจ่ายเท่าไหร่เขาไม่ได้ตอบนะ

เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามตำรวจที่โดนกล่าวหาว่าไปเก็บค่าสวย
ร้านกล้วยทอดสองนายอะ นี่เดินถือซองสีน้ำตาลมา

มา เออมาที่สภบางแม่นางครับจังหวัดนนทบุรี มากับทนายด้วยเหรอ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเข้ามาเองนะ

ตำรวจหนุ่มเพิ่งจบโรงเรียนในสิบมาไม่นานนัก

คนหนึ่งเป็นสิบตำรวจโทสังกัด
ฝ่ายสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรนนทบุรี
อีกคนเป็นสิบตำรวจโทสังกัด
ในกองบังคับการตำรวจภูทรนนทบุรีเช่นกันครับ
ทำจริงไหมใช่ไหมนักข่าวถามใช่ไหมเมื่อวาน
พยายามถามนักข่าวพยายามถามแต่ทั้งคู่ไม่ตอบนะ
แล้วก็เดินขึ้นไปห้องประชุมชั้นสามครับ

หันมาตอบคำถามด้วยตอบอย่างไรลองฟังกัน
ไม่ได้ถูกจับกุมใช่ไหมคะ ครับ เราอยากชี้แจงอะไรไหมครับ อันนี้เป็นเป็นหนึ่งในสี่คนนั้นเลยใช่ไหม ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ เราอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ายังไงบ้างฮะ
ไม่ได้มีผู้ใหญ่กดดันเราถูกต้องไหม

ผู้บังคับบัญชาเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ ไม่ครับ

อ่า ก็เขาก็บอกนะว่ามาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ อ่า ค่ะ
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสมพลเนี่ยออกมาบอกว่า
สรุปแล้วมีตำรวจแค่สองนายนี่แหละไม่ได้มีสี่นะ
ในรถอะในรถที่แม่ค้ากล้วยทอดเห็น
เอาแม่ค้าเขาดูใกล้ขนาดนั้นเขาบอกเขาเห็น
แต่พี่เบิร์ตอย่าลืมนะเขาไม่ยอมลงมาจากรถ

ถูกป่ะที่แม่ค้าตะโกนลงมาดิลงมาเลย เออเออ
ที่พี่เบิร์ดรายงานไปบอกว่าอะไรนะแม่ค้าตะโกนบอกลงมาคุยกัน
จะมาเก็บอะไรน่ะมาคุยกันใช่ไหม

อันนี้รองรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
ไอ้ที่เห็นเหมือนจะเป็นสีอันนั้นคือเสื้อคลุม
เสื้อคลุมที่แขวนไว้ก็เลยอาจจะมองผิด

ตำรวจทั้งสองนายไปประจำที่สปกตรก่อนครับ

ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ
ข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้
หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด
โทษจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต
ปรับตั้งแต่หนึ่งแสนถึงสี่แสนบาทโอ้โหนี่
โทษอาจจะไปถึงประหารชีวิตเลยเหรอเนี่ย
แล้วยิ่งแบบนี้นี่โดนหนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะ
ด้วยครับปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ค่ะ เฮ้ยยังติดใจเรื่องจำนวนคน
บอกมาสามหน่วยแขวนเสื้อสองตัวบน ที่ที่นั่งด้านหลังทั้งสองตัวเลยเหรอ?
พี่เบิร์ตย้อนไปนะที่อ้างว่าภูทรภาคหนึ่งฮะ
กับภาคสาม กับภาคสามและสันติบาลฉะนั้นต้องเกินสองนายแล้วไหม
เออเสื้อแขวนสองฝั่งเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคคุณตำรวจว่าว่าสองก็สอง

มีการเปิดประเด็นตำรวจรับสวยสติ๊กเกอร์กล้วยทอดไปแล้วใช่ไหม
ที่จังหวัดนทบุรีเดือนละ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมแลกกับการดูแลแรงงานต่างด้าว
มาดูครับคุณผู้ชมฮะ คือผู้สื่อข่าวเนี่ยไปนั่งกินข้าวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อันนี้โบ๊ะบะมาก อ่า ใช่ใช่ อ๋ออันนี้ก็ที่ให้ดูเมื่อ กี้นี่
ใช่ก็นั่นแหละพ่อค้าขายหมึกย่างเป็นเป็นคนต่างด้าว
มาขายหมึกอยู่ข้างร้านอาหารนะครับแต่พอเข้าไปคุยก็รู้ว่าเขามาขายหมึก
ในเมืองไทยได้สามเดือนแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับก็ถูกจับ
นี่แหละรูปสติ๊กเกอร์แล้วพี่ติดตรงไหนอะก็ติดโทรศัพท์
แล้วเวลาตรวจตรวจยังไงก็เวลาไอ้นั่นมาก็ยกโทรศัพท์ให้ดู
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วมีพ่อค้าขายถั่วอีกคน
คนนี้เขามีสองรูปนะเขามีสติ๊กเกอร์เสือโค้งกับเสือดำนะฮะ
เสือโค้งกับเสือดำคุณผู้ชมนี่นี่อยู่แบบนี้นะฮะ
นี่แหละเขาบอกว่าโอ้โหเป็นการจ่ายแลกเข้า
แรกเข้าเท่าไหร่พี่แรกเข้าห้าร้อยแล้วจ่ายจ่ายรายเดือนเท่าไหร่พี่
เดือนละสี่พันนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผมมาตอกย้ำให้เห็นนะครับ
นี่แหละ คือจะเห็นว่านักข่าวไปเจอจริงๆ ไม่ใช่ว่าเออ

นี่ แหละครับสวยสติ๊กเกอร์มันเหมือนรักแท้ ค่ะ
รักแท้มันมีอยู่จริงครับคุณผู้ชมฮะ
อ่านข่าวนี้ฟังข่าวนี้แล้วก็ถอนหายใจ

ไม่คืออยากจะบอกนะว่าถ้าตำรวจนายไหนเจตนาดี
ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบเรานำเสนอให้
แต่ถ้าหวังไม่ดีเนี่ยไม่ต้องมาเป็นตำรวจ

มันเหม็นทั้งห้อง เห็นใจพี่ๆตำรวจดีๆ เออ